คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่มีคนร้ายเนี่ยค่ะเป็นผู้ชายนะบุกเดี่ยวเข้าไปเลยใส่เสื้อแขนยาว
กางเกงขายาวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเข้าไปในร้านสะดวกซื้อครับ
ถืออิโต้ไปค่ะไปจี้ชิงเงินจากพนักงานในร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่ะ
เนี่ยมีอีโต้ไปได้เงินไปเจ็ดพันแล้วก็ได้โทรศัพท์มือถือของพนักงานในร้านไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
นายสรรวิทย์หรือในอ้นสารบ้านแห้วอายุยี่สิบเจ็ดปี
จริงเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะแต่ว่าไปเช่าหอพัก
อยู่ในซอยธรรมวิถีสิบสองอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ซึ่งเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุนี้นะคะแล้วหอพักของคนร้าย
กับร้านสะดวกซื้อที่ไปก่อเหตุห่างกันแค่สองสามร้อยเมตรเท่านั้นเองอะค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นในห้องพักของคนร้าย
คนร้ายเขารับสารภาพว่าเขาเป็นพนักงานขายสินค้าวัสดุก่อสร้างของห้างดังแห่งหนึ่งในจังหวัด
เขามีปัญหาเรื่องของการเป็นหนี้ค่ะเขาเป็นหนี้พนันออนไลน์ไม่มีเงินไปใช้หนี้
วันเกิดเหตุก็เลยตัดสินใจใช้อิโต้ที่ทำครัวนี่แหละค่ะบุกเข้าไป
จี้ชิงเงินจากพนักงานในร้านสะดวกซื้อได้เงินสดไปเจ็ดพันบาท
พอได้เงินก็เอาไปใช้หนี้พนันสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มาจับได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดนะคะเพราะว่าเจอหมดเลยที่เป็นหลักฐานชัด
ที่ใส่ในวันเกิดเหตุหมวกกันน็อกสีฟ้าเต็มใบก็เจอ
ของกลางรถจักรยานยนต์ก็มีนะคะจักรยานยนต์ที่เขาใช้ขี่หลบหนีในวันก่อเหตุนะ
แล้วทีนี้ก็ต้องไปค้นหาอีโต้ที่ใช้ก่อเหตุนะคะไปทิ้งเอาไว้ในพงหญ้า
ห่างจากร้านสะดวกซื้อไปนิดหนึ่งการสืบสวนนำมาซึ่งการจับกลุ่มตัว
นายสรรวิทย์เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าตำรวจเขาดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ตามถนนตามซอยดูทุกเส้นทางเลยทำให้เห็นเส้นทางที่คนร้ายใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
คือตำรวจเขาบอกว่าเห็นภาพชัดว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถเข้าไปในซอยแค่ร้อยเมตร
เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยหลังร้านสะดวกซื้อตรงไปอีกแค่สองร้อยเมตร
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งแล้วจุดตรงนั้นมันเป็นหอพักพอดี
แล้วก็เป็นหอพักที่คนร้ายเช่าอยู่จริงจริงเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันหารถจักรยานยนต์
ที่เป็นรถต้องสงสัยที่คนร้ายใช้ในการหลบหนีแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อ
ก็เนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ของนายสรรวิทย์นี่แหละหลักฐานมันครบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งตรวจสอบรถจักรยานยนต์นะคะ
นำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวในครั้งนี้เบื้องต้นตั้งข้อหาใช้อาวุธชิงทรัพย์ในเคหสถานในยามวิกาล
หลบหนีการจับกลุ่มโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การหลบหนีมีและใช้มีดข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินคดีนะคะแต่ว่าพนักงานในร้านสะดวกซื้อคือเขาใจเด็ดจริงจริงนะคะ
คือจังหวะที่คนร้ายเข้าไปเนี่ยพนักงานหลอกคนร้ายว่าเงินอยู่ด้านหลัง
อืมอยู่กับผู้จัดการแล้วพนักงานคือเก็บเงินจะใส่ตู้นิรภัยอะครับ
คนร้ายออกมาพอดีเห็นว่าเหลือเงินอยู่เจ็ดพันก็กวาดไปเนี่ยเจ็ดพัน อ่า